คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่าคนข้างบ้านเนี่ย

คือเห็น
เห็นเด็กถูกทำร้ายร่างกาย

ก็ถามเด็กว่าโดนอะไรมา
แผลตรงหัวของลูกโดนอะไรมา

เด็กบอกว่าโดนแม่เลี้ยงเอากระบองตี
ทีนี้คนข้างบ้านบอกไม่ไหวต้องพาไปโรงพยาบาล
แล้วก็พาไปแจ้งความนะครับคุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
ไหนบอกไหนบอกป้าที่เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโดนตีแรงขนาดนี้
ไม่พูดเรื่องเปิดโทรทัศน์อะไรพวกเนี้ย
เพราะแม่คิดว่าหนูโกหกแล้วหนูก็เลย ยังไม่พูดแล้วแม่ก็ตีหนูตีไปตีมาต่อไปหนูก็พูดแล้วแม่ก็พอ
ไหนบอกไหนบอกป้า ที่เกิด อะไรขึ้น ทำไมถึงโดนตีแรง ขนาดนี้เนี่ยหนูไปโดนอะไรมานะฮะต้องถามเด็ก ด้วยความเป็นห่วงนะครับจนกระทั่งเด็ก บอกนะ ฮะเ ป็นเด็กชายวัยแปดขวบ เล่าให้ กับเพื่อน บ้าน ซึ่งเป็นคุณ ป้าเนี่ยฟังนะครับถึงสาเหตุ ที่ ถูกแม่ เลี้ยงหรือแม่บุญธรรมทำร้าย จนบาดเจ็บนะครับโดยคลิป ดังกล่าวนี้นะฮะนางสาวสุนันทาแก้วเมือง เพชรอายุ สี่สิบเอ็ดปี ได้ เผยใแต่ก็หนู ไม่ รู้แม่ก็ เลยตีหนู ด้วยไม้กระดอง ไม่ พูดเรื่อง อะไร ไม่พูดเรื่องเปิด ท้ายเพราะแม่คิดว่าหนู โกหกเพราะ หนูก็ ยังไม่ พูดแล้วแม่ก็ตีหนู อีกไปตีไม้กลับไปหนูก็ ตีเพราะ แม่ก็นโลกโซเชียล แล้วก็ บอกว่าได้พาเด็ก ชายวัยแปด ขวบคนนี้ ชื่อเด็กชาย ต้นนะฮะ นักเรียน ชั้นปสองไปพบพนักงานสอบสวนตำรวจ
เมืองฉะเชิงเซาไปแจ้งความแล้วนะครับพร้อมประสานเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเซา
ในการที่จะตรวจสอบรายละเอียดที่เด็กถูกทำร้ายคือเป็นแผลที่หน้าผากและเป็นแผลที่กกหูแบบนี้นะครับ
โดยคุณสุนันทาเปิดเผยนะครับบอกว่าเธอพักอาศัยอยู่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในซอยมหาจักรพรรดิเก้าตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเศร้า
แล้วก็เป็นเพื่อนข้างห้องของนางสาวมดซึ่งนางสาวมดนี่แหละฮะ
เป็นแม่บุญธรรมของเด็กชายต้นเด็กชายวัยแปดขวบ
โดยช่วงเช้าวันเกิดเหตุนะครับเด็กชายต้นก็ตามภาษาเด็ก
เดินมาเล่นกับลูกสาวของเธอซึ่งอยู่ในวัยเดียวกัน
ก็ปกติก็จะมาเล่นด้วยกันอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้คุณสุนันทา
บอกว่าเห็นบาดแผลตามร่างกายของเด็กนะครับโดยเฉพาะที่หัวแล้วก็ที่กกหูเนี่ย
ก็เลยสอบถามต้นไป บอกว่าป้าถามได้ไหมนะฮะต้นไปโดนอะไรมาลูกนะครับ
จนกระทั่งต้นนะฮะหรือว่าเด็กชายวัยแปดขวบเนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าถูกแม่บุญธรรมใช้ไม้กระบองเลยนะคุณนะ
ไม้กระบองแบบนี้นะฮะตีที่ศีรษะจนเป็นแผล
แผลเนี่ยยาวประมาณสามเซนติเมตร แต่ก็ไม่ได้ไปหาหมอนะครับ
แล้วก็ยังมีบาดแผลที่บริเวณใบหูกกหูด้วยนะฮะหลังจากนั้นนางสาวสุนันทาเห็นท่าไม่ดี
เห็นว่าเป็นแผลแบบนี้ก็เลยพาเด็กชายต้นไปตรวจร่างกาย
ทำแผลที่คลินิกแห่งหนึ่งคุณหมอต้องเย็บนะคุณ
เย็บตรงหน้าผากเนี่ยนะครับจุดละสองเข็ม
ค่ะ อืม เย็บหูเนี่ยสองเข็มเหมือนกัน
คุณหมอก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายแล้วก็ออกใบรับรองแพทย์มาเป็นหลักฐาน
เพื่อประกอบการแจ้งความ คุณสุนันทาเปิดเผยเพิ่มเติมบอก
พ่อแม่ที่แท้จริงของเด็กชายต้นคือติดคุกอยู่ในคดียาเสพติด
ทำให้พ่อแม่บุญธรรมรับเด็กชายต้นมาเลี้ยง
ปีต่อมาพอพ่อบุญธรรมประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
จากนั้นก็เหลือนางสาวมดแม่บุญธรรมหรือว่าแม่เลี้ยงคนเดียว
พฤติกรรมของนางสาวมดเปลี่ยนไป
มีอารมณ์รุนแรงอารมณ์ร้ายมักจะทุบตีเด็กชายต้นเป็นประจำนะครับ
ล่าสุดจากคำบอกเล่าของเด็กชายต้น
บอกว่าแม่บอกให้ปิดทีวีนอน
แต่ผมก็เงียบไงผมเงียบใส่แม่

ทำให้แม่เนี่ยโมโห ใช้ไม้เนี่ยตีตามร่างกายนะครับ
แล้วก็ตอนเช้าแม่ก็ออกไปทำงาน
โดยทิ้งน้องเขาไว้ทิ้งเด็กชายต้นไว้นะฮะ
ไว้ที่บ้านเพียงลำพังเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กระทั่งเด็กชายต้นก็มาเล่นกับลูกสาวของคุณสุนันทา

น้องมีสภาพถูกตีที่ศีรษะที่หน้าผากเย็บสองเข็ม
แล้วก็ที่บริเวณใบหูเย็บอีกสองเข็มค่ะ พอ
แม่เขาแท้ไหมครับที่เป็นคนทำร้าย
ที่ทราบมาจาก ชาวบ้านแถบนั้นเล่าให้ฟังนะคะ
เพราะว่าตัวเองส่วนตัวเพิ่งมาอยู่ได้เดือนกว่า
ก็รู้ว่าน้องไม่ใช่อยู่กับไม่ได้อยู่กับพ่อแม่แท้ค่ะ
พ่อแม่บุญธรรม
คุณสุนันทาเขาก็เอาหลักฐานจากหมอ
ไปให้ตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาไปแจ้งความไว้แล้วนะครับ
ทีนี้พนักงานสอบสวนก็ได้รับแจ้งความ
แล้วก็ออกหมายเรียกนางสาวมดแม่บุญธรรมของน้องต้น
มาให้ปากคำมาให้การสอบสวนเพิ่มเติม

ของเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กจังหวัดฉะเชิงเซาแล้วนะครับ
เช้านี้ผู้สิทธิ์ของเราไปติดตามความคืบหน้าถึงกรณีนี้
กับเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เจ้าหน้าที่ก็เปิดเผยนะครับว่าจากนี้เองก็จะได้ตรวจประเมินสุขภาพ
ทั้งทางกายและสุขภาพใจของน้องต้นเขานะ
รวมทั้งตรวจประเมินพัฒนาการของเด็กว่าปกติหรือไม่
จากกรณีนี้มีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
โดยการดำเนินการในทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับคดีความ
เจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
เพราะผู้ปกครองถือว่าโดนแจ้งความไว้นะฮะ

เข้าที่ประชุมทีมสหวิชาชีพ
เพื่อประเมินการให้ความช่วยเหลือตามความเหมาะสมต่อไปนะครับ
โดยความคืบหน้าทางคดีล่าสุดทางสพเมืองฉะเชิงเซา
ก็ออกหมายเรียกนางสาวมดแม่บุญธรรมของเด็ก

แต่ว่านางสาวมดยังไม่เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนนะฮะ